คุณผู้ชมไปเสริมสิริมงคลกับงานบวงสวงกันต่อ

เพราะว่าเขาจะมีการฉลองสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่
ครบรอบหนึ่งปี เฮ้ย

หนองพระนางพญาไอ้ตรงนี้คุ้นๆนะ อยู่ไหนคุณชนะ อยู่ไหนอยู่ ไหนต่

ตายแล้วต้องอยู่กรุงเทพอีกปีเหรอเนี่ย
เนี่ยบอกเลยนะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมวัดราชบุรณะเชิงสะพานนเรศวรอำเภอเมืองพิษณุโลก
ไม่บอกแต่แรกนึกออก
โหให้คุณนึกไม่ใช่ให้เขาอธิบายก่อนแล้วค่อยอ๋อ โถ
คุณเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามีวัดสำคัญสำคัญหลายแห่งและที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระนางพญาองค์ใหญ่ที่หล่อด้วยอลูมิเนียมนำบรอนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
โดยพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสเนี่ยท่านจัดพิธีขึ้นมา
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสเคลื่อนย้ายพระนางพญาองค์ใหญ่จากวัดราชบุรณะมาประดิษฐาน
พื้นที่สามเหลี่ยมวัดราชบุรณะซึ่งถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของพิษณุโลก
คือสะพานนี้เอาจริงเป็นสะพานที่แบบว่าจะขับเข้าไปในตัวเมือง

เป็นแบบจุดสามแยกพอดีนะคะแล้วก็จะได้เห็นเป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยอลูมิเนียมบรอนนะ
ว่าแปลกตาดีเหมือนกันซึ่งในพิธีนี้จะมีพรามนะคะมาทำพิธีบวงสวงสมเด็จพระนางพญา
แล้วต่อด้วยการแสดงแสงสีเสียงที่ตื่นเต้นตระกาลตา
การแสดงเนี่ยเป็นการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์นะ
ก็ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิศนุโลกกันไปด้วย
ถือว่าได้ดูแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจ
นะในการต่อสู้ชีวิตเพราะกว่าที่จะมีพิศนุโลกเขาก็มีเรื่องราวความเป็นมา
ในเรื่องของการต่อสู้กับฆ่าศึกมาด้วย
ชมการแสดงสวยงามกันไปแล้ว
มาดูอีกหนึ่งความตระกาลตาก็คือ
พลุค่ะคุณผู้ชมอุ้ยงานใหญ่แบบนี้ต้องมีพลุ
จุดกันมาโป้งปั้งโป้งปั้งสามพันนัดค่ะ
หลายคนชอบนะเวลาไปชมงานแสงสีเสียงแบบนี้

ไม่ใช่แค่พลุนะคะที่เขาจุดกันอะครับ

ประทัดงานนี้มีประทัดด้วย
เออมีเลขหมายปลายประทัดที่หลายคนเฝ้ารอ
แล้วจุดยามค่ำคืนแบบนี้มันก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วเลขหมายปลายประทัดที่หลายคนรอคอยคืออะไรก็รีบไปดูกันเอาเอง
ถ่ายรูปบอกเพื่อนกันด้วย
เปิดแฟลตให้เห็นชัดกันไปแล้วนะคะ
สมหวังราบรื่น

ไม่รู้จะลื่นลื่นไปไหนหรือเปล่านะก็ต้องดูเอาดีแล้วกันนะ
สำหรับเรื่องราวของสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่
คุณผู้ชมให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนิดนึงนะ
สูงสิบสองเมตรหน้าตักกว้างแปดเมตรนะคะแล้วก็หล่อด้วยทองเงินยวงนะ
การเททองเนี่ยนะคะก็จะใช้อลูมินัมบรอนถึงสิบสองตันเลยทีเดียว
ออกมาเป็นลักษณะรูปแบบนี้สวยงาม

ใครมีโอกาสแวะเวียนไปพิศนุโลกก็แวะกราบไหว้สักการะหน่อย

แล้วเดี๋ยวจะไปดูด้วยว่าที่นั่นใหญ่ขนาดไหน

ดิฉันคิดว่าคุณจากไปนานแล้ว
โอ้จากไปนาน
มีโอกาสแวะเวียนกลับไปก็มาบอกเล่ากันด้วยแล้วกันเนาะ